ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเขาฮือฮากันมาก
เพราะว่าพี่จินตราภูลลาบนะคะนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง
เขาไปบวงสวงที่พญาเต่างอยโอ้โหชาวบ้านพอเห็นปุ๊บก็รีบเข้าไปแห่
กันยกใหญ่เลยนะคะบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นชาวบ้านที่เขามารอต้อนรับนะคะ
นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงพินจินตราภูลาภค่ะที่เดินทางไปจังหวัดสกลนคร
พี่น้องชาวเต่างอยจังหวัดสกลนครแห่มาต้อนรับกันเพียบเลย
พร้อมกับชมลีลาการฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยสวยงามของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกันแน่นขนาด
คือได้เห็นพี่จินแบบใกล้ชิดมากเลยนะคะ
นอกจากจะเดินทางมาดูพี่จีนของเราแล้วแน่นอน
ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
คนนิยมมาขอพรเรื่องโชคเรื่องลาบกันด้วยนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวหากคุณผู้ชมยังจำเสียงหวานกังวานใสของ
ริต้าดิสยะโสธรศิลป์ที่ขับร้องเพลง
คู่ครองเวอร์ชั่นผู้หญิงกันได้

คนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นนักแสดงศิลปะการแสดงวัฒนธรรมพื้นเมืองร่วมสมัยแห่งประเทศไทยแล้ว
ยังมีความสามารถด้านการฟ้อนรำอีกด้วยนะ
ได้รับการขนานนามว่าเป็นธิดานาคี
เออคือเธอรำสวยแสดงสวยแล้วก็หน้าตาสวยด้วยนะคะ
และเมื่อวานนี้เธอก็ได้ไปรำบวงสวงถวายปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ
ด้านเจ้าตัวเองยังเผยเป็นภาษาอีสานด้วยว่า
ดีใจมากที่มีโอกาสได้มารำบวงสวงถวาย
พร้อมกับได้ทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอีกด้วย
ถึงว่าล่ะตอนนี้เนี่ยยอดวิวของเพลงคู่ครองเวอร์ชั่นผู้หญิงเนี่ย
ทะยานเอาทะยานเอาซึ่งทั้งสองที่ทั้งคำชโนธแล้วก็พญาเต่างอยเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องการขอโชคขอลาบแล้วก็เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะใกล้วันออกผลรางวัลแบบนี้ด้วย

เรื่องราวของโชคลาภเนี่ยนะก็เป็นเรื่องแบบที่ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลแหละคนเชื่อเขาก็เชื่อกันไปนะ
แต่ว่าเราดูการรำบวงสวงแบบนี้เราก็ได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมไทย
วัฒนธรรมผสมอีสานด้วยนะคะสอดแทรกงาม
ให้เด็กรุ่นหลังเยาวชนรุ่นหลังได้เห็นได้ชมกันด้วย
แล้วก็ได้แบบได้ดาราได้นักร้องลูกทุ่งขวัญใจไปรำถวายกันแบบใกล้ชิดด้วย